นนทุกสายที่มุ่งหน้าไปยังท้องสนามหลวงเต็มไปด้วยรถยนต์ส่วนตัวนะคะ
รวมทั้งรถที่เป็นขนส่งมวลชนสาธารณะแต่ว่ามีการเคลื่อนตัวได้อย่างช้าๆค่ะ
ขณะที่ยังคงมีประชาชนเดินเท้าเดินเดินเท้าเข้าไปในบริเวณท้องสนามหลวงเป็นจำนวนมากนะคะ
ติดตามบรรยากาศด้านการจราจรล่าสุดค่ะจากคุณพัชรพลลั่นทมเหลืองผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากถนนราชดำเนินในค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งประชาสัมพันธ์เสียงตามสายให้ประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด
เนื่องจากปริมาณรถที่มุ่งหน้าเข้ามาสู่พระบรมมหาราชวังมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นทุกขณะ
การจราจรบริเวณโดยรอบท้องสนามหลวงและพระบรมมหาราชวังเริ่มติดขัดบ้างแล้ว
เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการปิดถนนราชดำเนินในและถนนหน้าพระธาตุ
รวมไปถึงถนนหน้าพระรานเพื่อไม่ให้รถยนต์สัญจรผ่านไปยังถนนสายดังกล่าว
เนื่องจากมีประชาชนจำนวนมากเดินทางเข้าสู่ท้องสนามหลวง
มุ่งหน้าไปต่อคิวเข้าแถวลงนามแสดงความอาลัย
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
จากการสำรวจของทีมข่าวไทยรัฐทีวีพบว่าการจราจรบริเวณถนนสมเด็จพระปิ่นเกล้าขาเข้า
ถึงแยกผ่านพิภพลีลามีรถยนต์เข้ามาใช้เส้นทางจำนวนมาก
การจราจรเคลื่อนตัวได้ช้าเนื่องจากชะลอตัว
ช่วงที่เลี้ยวเข้าสนามหลวงประกอบกับมีประชาชนทยอยเดินทางเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
และเดินเท้าข้ามถนนอย่างที่เห็น
ส่วนบริการรถรับส่งประชาชนที่เดินทางมาจากบริเวณพระบรมมหาราชวัง
จะต้องจอดรถรับส่งที่โรงแรมรัตนโกศิลป์
หรือแยกสะพานผ่านพิภพลีลา
แล้วประชาชนเดินเท้าต่อไปยังสนามหลวง
เพื่อเป็นการผลักดันรถรับส่งให้ออกไปสู่ถนนอัศดาง
นายสุรเชษฐ์แช่มช้อยเดินทางกลับมาจากประเทศฟินแลนด์
เพื่อมาทำความดีถวายในหลวงรัชกาลที่เก้า
โดยการนำรถยนต์ส่วนตัวป้ายแดง
มารับบริการส่งประชาชนที่เดินทางมาพระบรมมหาราชวัง
ซึ่งได้รับเงินบริจาคช่วยเหลือค่าน้ำมันจากคนไทยในประเทศฟินแลนด์
กว่า สามร้อย ยูโรหรือตี
โดยจะเริ่มต้นรับประชาชนตั้งแต่สถานีรถไฟหัวลำโพง
มุ่งหน้ามาส่งประชาชนบริเวณแยกสะพานผ่านพิภพลีลา
นอกจากนี้ยังมีบริการรับส่งถึงที่บ้านอีกด้วย
พอรู้ว่าพ่อเสียผมขับรถไม่ได้เลย

โทรหาแม่แม่บอกว่าให้ผมทำเลยครับ
ผมก็เลยทำติดสติ๊กเกอร์ก็เลยบังคับ รับคนทั่วไป
แล้วก็มีใครโทรมาผมก็ไปรับถึงบ้าน

แต่นี้ก็มันมีงบจากฟินแลนด์ส่งมาให้ผมสามร้อยยูโร
ผมก็วิ่งต่ออีกหนึ่งเดือนครับผม

นางสมใจมาเจริญเดินทางมาลงนามแสดงความอาลัยทุกวัน
โดยวันนี้ใช้บริการรถขนส่งมวลชนเกือบทุกชนิด
เพื่อออกจากบ้านที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปฐุมธานี

เพื่อมากราบศักระในหลวงรัชกาลที่เก้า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
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรได้แจ้งเตือนประชาชนให้ระวังทรัพย์สินส่วนตัว
รวมไปถึงผู้ปกครองที่นำบุตรหลานเดินทางมาด้วยให้ดูแลอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันเด็กสูญหาย
ทางด้านการไฟฟ้านครหลวงนำกำลังเจ้าหน้าที่ทีมช่าง

ฟุตบาทถนนราชดำเนินกลาง

และป้องกันอาชญากรรมในช่วงค่ำคืน

ฝากกำชับประชาชนที่นำรถยนต์ส่วนตัว
รวมไปถึงรถบริการประชาชนห้ามจอดริมฟุตบาท
บนถนนทุกเส้นทางที่มุ่งหน้าเข้ามาสู่พระบรมมหาราชวัง
เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการจราจรติดขัด
พัชรพลลั่นธมเหลืองข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากถนนราชดำเนินในครับ